จับไปขายสร้างรายได้ค่ะ ไป

ไม่ใช่อันนี้มันเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์
แบบว่าเขาไปตามสถานที่หรือเปล่า

ไม่ใช่ออกทริปเขาขี่เอาอึงอ่างไปขายคุณชนะ
เหรอน้องใบตอง ทำเล่น เอาคุณเห็นตะก้าข้างรถไหมอะ ทำจริง
เป็นแบบว่าอาชีพเสริมในช่วงนี้เลยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกลงมาหลากหลายพื้นที่ในจังหวัดชายภูมิ
อย่างที่นี่อำเภอบ้านเข้า ชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์เมื่อกี้ที่คุณเห็นน่ะ
แล้วเอาอุปกรณ์ไปไหนไปจับอึ่งก่อน เอาตะก้าข้างรถติดข้างรถไปอย่างเงี้ย
ไปจับอึงอ่างที่มันออกมาเล่นน้ำอึงอ่างวางไข่กันมากมาย
แล้วคุณดูนะแต่ละคนจับอึงอ่างได้เยอะมากวันหนึ่งยี่สิบสามสิบกิโลกรัม
แล้วก็ค่อยขี่มาวางขายที่ตลาดนี่นะคะเป็นตลาดขายของป่า
อยู่ที่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิมีทั้งแบบเมื่อกี้เห็นมาแบบย่างให้ก็มี
แบบย่างแล้วก็มีอึ่งสดแบบดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่ก็มี
แต่ถ้าอึ่งไข่ราคาขายตอนนี้นะกิโลกรัมละสามร้อยบาทนะคะ โอ้แพงเหรอเนี่ย
คุณดูดีนี่ขายรวมกันเนี่ยถ้าอึ่งรวมกันอย่างนี้นะ
กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นอึ่งไข่สามร้อยบาท
และอึ่งย่างไม้ละห้าสิบบาทนะคะ
ไปคุยกับแม่ค้าแม่ค้าที่เอาอึ่งมาขายเนี่ยเขาบอกให้ทีมงานของเราฟังบอก
ดีใจหลายหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ฝนมันตกลงมานะจ๊ะจ้า

โอ้โหอึงจ่ามันออกมาเล่นน้ำ
คอยดีใจดีใจ
อุ้ยมักหลายจ้ะ ใช่จ้า อึ่งเนี่ยออกมาให้ได้ขายเนี่ยรายได้นะ มักหลาย
วันละประมาณครึ่งหมื่น
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ห้าพันถึงเจ็ดพันบาทต่อวันอะ
ถือว่าเป็นโอกาสทองโอกาสดีที่ทำให้ชาวบ้านมีรายได้

อึ่งกระมังมันอยู่ในกระมังอะ
ถ้าอึงอ่างก็ต้องอยู่ในอ่างที่

อึ่งนา ถ้ามันอยู่ในโอ่งเขาจะเรียกอึ่งโอ่ง ใช่ไหม อันนี้อึ่งกะละมัง ดูก็
รู้อึ่งกระมังอึ่งกระมังก็อึ่งกระมังอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่ง